ส่วนอีกเหตุหนึ่งความคืบหน้าเรื่องที่มีกลุ่มวัยรุ่นยิงกันนะคะ ที่หน้าร้านข้าวมันไก่ที่นครปฐมล่าสุดผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเข้ามอบตัวกับทางตำรวจแล้วตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
เราไปย้อนดูเหตุการณ์นี้นะคะ ที่เราได้นำเสนอคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ก็คือภาพเหตุการณ์ระหว่างที่วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยทะเลาะวิวาทกันที่หน้าร้านข้าวมันไก่ แล้วกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกเอาไว้ได้ทั้งหมด
โดยเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนะคะมาเจอกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น แล้วก็เลยมีการยิงกันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็มีคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วย
ก็คือนายกรวิทย์ประทีปทองอายุ ยี่สิบสาม ปี และนายปิยพงษ์เชียงกาอายุ ยี่สิบเก้า ปี เสียชีวิตทั้งหมด สอง คน แล้วนอกนั้นก็บาดเจ็บอีก
ทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าว่าเธอตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนเนี่ยเอะอะโวยวายอยู่บริเวณริมถนน
พอเปิดหน้าต่างมาดูก็เลยเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังมีเรื่องทะเลาะกันนะคะแล้วก็มีคนพยายามตะโกนร้องให้ช่วยเหลือให้ช่วยแยก
ฟังเสียงของชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ๆเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยค่ะ
ป้าก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ว่าพอแล้วพอแล้วพอได้แล้ว
ป้าก็เลยลุกขึ้นมาดูว่ามันอะไรกันแล้วก็เห็นมีผู้ชายผู้ชายสองคนยืนอยู่หน้าร้านป้าจ๋า
แล้วก็เห็นผู้ชายเสื้อสีเขียวมั้งใส่เสื้อสีเขียวนอนอยู่ตรงบันไดอะ
วิ่งกันมาตะโกนว่าเรียกรถโรงพยาบาลเร็วเรียกรถโรงพยาบาลเร็ว
ก็อย่างที่ทราบนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสอง สองศพด้วยกัน
ซึ่งก็เป็นคนละฝ่ายกันเนี่ยเสียชีวิตกันฝ่ายละคนเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามกับนายนัทพลที่ยังบาดเจ็บ

ซึ่งเขาก็เล่ายืนยันว่าเขาและนายปียพงศ์
ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เป็นคนไปหาเรื่องก่อนค่ะ

คนที่ยิงครับพูดว่าตะโกนในร้านบอกว่าให้เงียบ

ไม่มีครับ อืม เราก็เลยรู้สึกว่าเออจะมากางอะไรกันในร้าน
เพราะว่ามันมีลูกค้ามีอะไรด้วยใช่ไหม
ครับคงเหมือนรู้สึกไม่พอใจกันนะครับ
มันไม่ได้กะมาเอาคืนครับเหมือนมาเจอกันที่โรงพยาบาลมากกว่าครับ

เพราะน้องผมมันเกิดความไม่พอใจที่แบบ มายิงทำให้ฝั่งผมตายครับ
อืมแล้วทะเลาะกันที่ที่โรงพยาบาลด้วยไหมเสียงนะตอนนั้นเป็นยังไงหน้าห้องฉุกเฉิน มัน
เสียงมันก็ดังเหมือนคนทะเลาะกันครับ

ตอนนั้นผมก็ได้ยินแต่เสียง ผมก็โดนทำแผลอยู่ในห้องครับ
พร้อมด้วยพันตำรวจเอกภัยบูลแพร่ศรีนวลผู้กำกับสพเมืองนครปฐม

หลังผู้ต้องหาคือนายสรายุทธ์สุดใจอายุยี่สิบปีมือปืน
และนายทศพรลิมปนาชัยพรกุลอายุยี่สิบเก้าปี

พร้อมกับอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดลูกโม่หนึ่งกระบอก
จากนั้นก็เลยมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตัวนายสรายุทธ์มือปืนให้การรับสารภาพค่ะ
แต่ว่านายทศพรปฏิเสธ
ให้การยอมรับว่าก้มไปหยิบปืนที่หลานที่วางอยู่

ทีมข่าวก็มีการพูดคุยกับนางนิพาพรทองโกมลแม่

ที่เดินทางมาที่สพเมืองนครปฐม
โดยบอกว่าตอนนี้ศพลูกชายก็นำไปสวดพระอภิษฐรรม
ที่วัดหนองสองห้องจังหวัดสมุทรสาคร
ลูกชายเธอเนี่ยเพิ่งปลดทหารมา
หวังจะบวชให้แม่ช่วงปีใหม่นี้
แต่ว่านี่แหละค่ะน้ำตาคุณแม่นะคะตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว
ลูกชายเองยังมีลูกเล็กที่ต้องดูแลอีก

นายสรายุทธ์มือปืนอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ประกอบกับความมึนเมาทำให้ลั่นกระสุนไป
แต่พอมองถึงเหตุการณ์แล้วคำว่าเพื่อนมาด้วยกัน

ทางครอบครัวของเธอไม่ได้ติดใจเอาเรื่องเอาราวกับนายสรายุทธนะคะ